เอาละอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ไทยรัฐขอเคลียร์
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถูกกุข่าวขึ้นมา
มีเว็บไซต์ที่ต้องการเรียกยอดวิว

ก็ไปเอาโลโก้ของสำนักข่าวต่างๆ มาใช้นะครับ
ไทยรัฐออนไลน์เราก็ถูกอ้างสองข่าว
ข่าวแรกก็คือคุณเวียสุกลวัฒน์เนี่ย
ขับรถไปบนทางด่วนแล้วระเบิด

ส่วนอีกข่าวนี้ก็คือน้องพริตตี้สาวหน้าตาดีทีเดียว

มาอ้างอิงว่าเป็นแฟนเพจไทยรัฐ
คนก็คิดว่าอ้าวข่าวน่าเชื่อถือนี่
คลิกเข้าไปได้วิวกันท่วมเลยทีเดียวครับ

เพราะว่าแน่นอนครับว่าไทยรัฐขอออกตัวว่า

กลุ่มผู้ไม่หวังดียังคงวนเวียนอยู่ในสังคมออนไลน์นะครับ
ล่าสุดก็จะทำเว็บไซต์แล้วก็แฟนเพจไทยรัฐปลอมขึ้นมา
กูข่าวพระเอกหนุ่มเวียสุกลวัฒน์คณารสนะ

นอกจากนี้ก็ยังมีการปล่อยข่าวพริตตี้สาวรายหนึ่ง
ถูกสาดน้ำกรดจนหน้าตาเสียโฉม
ชาวเน็ตที่เห็นข่าวก็ตกใจนะ
แล้วก็คลิกเข้ามาดูกันใหญ่เลยทีเดียว

ก็ได้ตรวจสอบข่าวมั่วทั้งสองข่าวนี้
พบว่าเป็นการนำภาพเก่าของสำนักข่าวต่างๆ มาแอบอ้าง
แล้วก็เขียนข่าวขึ้นมาเองโดยไม่มีความจริง

ก็พบว่าเป็นเว็บไซต์ลามก
ที่เต็มไปด้วยโฆษณาที่ขึ้นมารบกวนค่ะอ้าว
ขณะเดียวกันแฟนเพจที่โพสต์ข่าวดังกล่าวก็เป็นเพจปลอมที่เลียนแบบเพจของไทยรัฐฮะ
เขียนชื่อให้คล้ายกันนะครับ สังเกตดีๆ

บาทกับบาทนี่คนไทยเขียนสลับกันบ่อย

เพราะว่ามองเร็วก็คิดว่าไทยรัฐเหมือนกันล่ะ
วิธีตรวจสอบนะฮะให้คุณสังเกตดูนะฮะ
เพจของจริงจะมีผู้กดไลค์ติดตาม สี่ ล้านคน
อันนี้ไม่ได้คุยนะฮะเรามีคนติดตามเราเยอะมาก

ถูกต้อง ฉะนั้น เนี่ยเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าจะอยู่ด้านหลัง ค่ะ

ฉะนั้นเขาไปตั้งชื่อคล้ายเนี่ยเขาไม่ได้มีผู้ติดตาม สี่ ล้านเหมือนกับไทยรัฐเรา
ฉะนั้นขอเตือนขอประกาศสู่ผู้ชมทุกท่านนะครับว่า
หากพบเห็นข่าวไหนน่าตกใจ แปลกหรือไม่น่าเกิดขึ้นได้ผ่านโลกโซเชียล
อย่าเพิ่งไปหลงคลิกหรือกดแชร์ต่อ
ควรจะพิจารณาก่อนว่าข่าวนั้นแชร์มาจากที่ไหน
แล้วอาจติดสแปมหรือไวรัสเฟซบุ๊กโดยไม่รู้ตัว

คือเอาภาพลามกต่างไปล่อให้คนคลิก
แต่ก็จะใส่แบนเนอร์โฆษณาต่างๆไว้มากมาย
เนอร์เหล่านี้นะครับเขาได้รายได้สองทาง
หนึ่งถ้ามีคนคลิกเขาได้รายได้มาก
ซึ่งมีคนจำนวนมากที่ใช้วิชามัน
มีคนจำนวนหนึ่งโทษทีใช้วิชามารแบบนี้
ในการที่จะสร้างฐานคนดู
เพื่อเอาไปเคลมโฆษณาจากบริษัท

แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่คนที่ทำ